ข่าวที่ทำเอาสาวหนุ่มต้องใจสั่นไหวกันบ้างล่ะ
สำหรับคู่พระนางนะคะเจมาแล้วก็เดียน่าฟริโป
ปลายปีที่ผ่านมาเคยมีกระแสข่าวว่าทั้งคู่แอบกิ๊กกักกันอยู่

ด้วยคนตาดีเขาแอบเห็นว่าเจมมาแล้วก็เดียน่าเนี่ยควงคู่กันไปกินข้าว
ซึ่งหลายคนก็เลยหันมาคว้าทิชชู่ซับน้ำตาจากอาการอกเดาะกันเป็นแถวเลยนะคะ
คิดว่าพระนางคู่นี้เนี่ยเขาจะเปิดตัวเป็นคู่รักคู่ใหม่หรือเปล่า
ซึ่งล่าสุดหนุ่มเจมาก็ได้ชี้แจงถึงที่มาที่ไป
โดยยอมรับนะคะว่าไปทานข้าวกับสาวเดียน่าจริง
ส่วนจะไปกันสองต่อสองหรือว่ามีซัมติงในความสัมพันธ์หรือไม่นั้น
ไปลุ้นคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ
กับเดียน่าแล้วก็มีคิมแล้วก็มีพี่อาด้วยครับผม

แล้วก็จริงหลายคนอาจจะมองว่าสนิทกันกว่าน้องคนอื่นใช่ไหมครับ
เพราะว่าน้องเป็นเด็กพี่เอเหมือนกันครับ

ก็
ก็ที่จริงก็ไม่หรอกครับจริงตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับยังเป็น

ก็ยังไม่มีเรื่องอะไรต้องคุยกันครับ

แบบก็แล้วแต่ความรู้สึกอะครับผม

อย่างน้อยน้องเขาไม่คิดว่าผมน่าเกลียดครับผม